เรื่องของไฟฟ้าฮะหนุ่มสัตหีบมันโดนถีบเต็มท่าเลยฮะ
อยู่ดีเนี่ยมีบินค่าไฟมาเรียกเก็บ
บินค่าไฟเรียกเก็บประมาณสักหลักสาม

โดนเรียกเสื้อคุณสวยนะ
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวดูเรื่องไฟฟ้าก่อน

โดนเรียกเก็บค่าไฟรอบนี้ค่าไฟฟ้า สามแสน บาท

เจนรบแสงหวดอายุ สามสิบห้า ปี บ้านแกอยู่เลขที่สวยๆ
ทับสามสิบเอ็ดหมู่เจ็ดบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรี

เป็นบ้านธรรมดาปกติอยู่กันสามคนเจ็ดร้อยบาท

มารอบเนี้ยเจอไป สามแสนฮะ สามแสนหนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อย
บาทกับอีกสิบแปดสตางค์ถ้วน

รอบนี้ไม่รู้อีท่าไหนอยู่ดีมาเจอแบบนี้งงเหมือนกัน

เดี๋ยวเปิดวันนี้วันที่สองสิงหาเปิดสัปดาห์

เป็นไปได้ไหมว่าค่าไฟมันพุ่งทะลุจักรวาลเนี่ย
น่าจะเป็นการเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่เมื่อช่วงเดือนก่อน
พอเปลี่ยนมาโอ้โหมันขยันวิ่งเหลือเกิน

แต่สมมุติหากต้องจ่ายจริงพี่เจนบอก
หากต้องจ่ายจริงผมคงขายบ้านทิ้ง

โอ้โหมันทะลุทะลวงขนาดนี้เดี๋ยวฟังจากพี่เจนรบ
บ้านหลังแค่นี้เองแอร์ตัวเดียว

แค่แค่ว่าค่าไฟเดือนละพันเนี่ย
ขึ้นมาพันหกผมว่ามันก็เหลือเกินแล้ว
ปกติเดือนไม่เคยใช้ถึงพันเลยที

ทุกอ๋อก่อนหน้านี้คือทุกเดือน

เต็มที่หนักสุดเลยก็ไม่เคยถึงพันสอง

โอ้ยไม่ได้นะครับเป็นเรื่องแน่
ไม่ไม่มันไม่ใช่แล้วบ้านหลังแค่นี้หรือค่าไฟเดือนสามแสน
พอข่าวพี่เจนดังออกไปนะสามแสนบาท
มีคนที่อยู่ในพื้นที่สัตหีบมาร่วมด้วยช่วยกัน

คือราคาค่าไฟขึ้นทุกเดือนทุกเดือนทุกเดือนเลย
บางคนบอกว่า สาม เดือนเนี่ยผมเจอค่าไฟตัวเลขเดียวกันเลย

บางคนบอกเดือนเดียวกันมีเรียกเก็บค่าไฟสองบิน
เดือนเดียวกันเนี่ย มิถุนาเหมือนกัน
โดนเรียกเก็บสองบินและค่าไฟต่างกันด้วย
ตอนนี้เนี่ยการไฟฟ้าท่านต้องรวดชี้แจงหน่อยนะ
ไม่ใช่แล้ว เออมันประหลาดประหลาดอยู่
ในพื้นที่ของบางเสร่สัตหีบจังหวัดชนบุรีครับ